ภาพข่าวที่ปรากฏก่อนหน้านี้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ
กรณีที่ดาบตำรวจสนห้วยขวางนี่เอง

ให้ผู้ชายคนดังกล่าวเนี่ยยอมทิ้งมีด แล้วก็สวมอ้อมกอดใส่ คืออาจจะด้วยคอดนตรีเหมือนกัน ต่างคนก็ต่างรักดนตรี แต่ผู้ชายคนนั้นเขาเครียด กีตาร์ก็ไม่มีจะเล่นดนตรีหาเงินก็ไม่ได้นะครับ ข่าวนี้ดังไปทั่วโลกในวันนี้ ค่ะ
ตำรวจคนดังกล่าวนะครับทำดีมีคนเห็น

ในการชื่นชมความดีความชอบในครั้งนี้

จนสุดท้ายยอมส่งมีดให้

เมื่อ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา

มีผู้ที่เข้าไปชมในโลกโซเชียลทั่วโลก

พร้อมกับคอมเมนต์ชื่นชมการทำงานของตำรวจ

หลังเป็นข่าวโด่งดังสร้างชื่อเสียงไปทั่วโลก

มอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติให้กับดาบตำรวจอนิรุธ

ดาบตำรวจอนิรุธบอกว่าวันเกิดเหตุ

รู้สาเหตุว่ามีความเครียด

ก็เลยเข้าไปพูดคุยจนผู้ชายคนนี้รู้สึกผ่อนคลาย
ก็เลยสงบลงนะครับส่วนตัวก็ดีใจ
เหลือและทำให้ประชาชนมีความสุขเป็นหน้าที่ของตำรวจอยู่แล้ว
นี่คือสิ่งที่ดาบอนิรุธพูด
ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ก็ชื่นชมการทำงานของดาบตำรวจอนิรุธ
ที่สามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์
อย่างถูกต้องจนคนทั่วโลกก็ชื่นชม

เป็นตำรวจที่เสียสละใช้ประสบการณ์
และทักษะที่ถูกต้องเข้าไปช่วยเหลือเกลี้ยกล่อม
ผู้ชายคนดังกล่าวสงบสติอารมณ์

ใช้เป็นตัวอย่างในการทำงานครับ
เมื่อใดที่ประชาชนขึ้นมาที่โรงพักไม่ว่าจะมาอย่างไรตำรวจควรจะต้องช่วยเหลือและดูแลโดยที่ไม่เลือกปฏิบัตินะครับ